คุณผู้ชมไปดูสมุนไพรในสองจังหวัดนะครับ
ก็คือที่ปราจีนบุรีและที่กาลสินนะครับ
ปลาจินบุรีเขาถือว่าเป็นหนึ่งในสี่เมืองสมุนไพรของประเทศนะครับ
แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความพร้อมด้านการพัฒนาสมุนไพรมาอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นนะครับที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศจังหวัดปราจีนบุรี
เขาก็เลยเปิดบ้านเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรซะเลยนะครับ
โดยการเปิดบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรปลาจีนบุรีนั้น
ก็เพื่อให้คนในชุมชนมาใช้ประโยชน์
แล้วก็ให้ข้อมูลของเมืองสมุนไพร

ความเป็นมาของกลุ่มชาติภัณฑ์ และก็เรื่องราวของระบบนิเวศ
รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างในจังหวัดครับ
ไฮไลท์ของบ้านแห่งนี้ที่มีนักเรียนนักศึกษาเยาวชน
ได้ไปศึกษาดูงานกันเยอะเลยนะครับ
ไลท์อยู่ที่การสร้างประสบการณ์ให้ผู้ที่เข้าชมนะครับ
โดยมีสมุนไพรเป็นสื่อในการเรียนรู้
ทั้งสวนสมุนไพรนี่เมนูอาหารของว่าง
แล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรรวมทั้งนิทัศกาลรูปถ่าย
รูปภาพหนังสือสมุนไพรการอบรมการทำยา
และอาหารจากสมุนไพรไทยรวมถึงการเสวนาเรื่องเล่า
จากปากคำคนท้องถิ่นนะครับ
มีการแจกสูตรอาหารร่วมสมัยที่ปรุงจากสมุนไพรด้วยนะคุณ

สีสวยน่ารับทาน
ใช่ซุปพญายอนะครับ
ก็จะแจกให้ผู้สนใจและก็นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมบ้าน
เล่าเรื่องเมืองสมุนไพรปลาจีนบุรีแห่งนี้ด้วย
มีการสาธิตอะไรเกี่ยวกับสมุนไพรเยอะเลยนะครับ
ไปดูสมุนไพรอีกหนึ่งจังหวัดที่การาศิลป์กันบ้างนะครับ
กาลสินเขามีการพัฒนาสมุนไพรยอดนิยมอย่างเห็ดลินจือแดง
มีแหล่งผลิตเห็ดลินจือลายใหญ่ในภาคตะวันออกเชียงเหนือ

ซึ่งนายนิมิตรอดภัยเจ้าของฟาร์มแห่งนี้

กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ
โดยเขาเล่าว่านำพันธุ์เห็ดลินจือแดงมาจากประเทศจีนนะครับ

และสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างกว่า สิบสอง รายการ
เช่นชากาแฟสบู่ยาสับผม

เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสมุนไพรชั้นดีอย่างเห็ดลินจือได้
ธรรมดาพูดเห็ดลิ้นจือนะเราก็ต้องไปเมืองจีน
ไปซื้อค่าเดินทางอีกค่าซื้อกลับมาอีก

ชื่อได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะเห็ดหลินจือ